แต่เมนูนี้ไม่รู้ว่ามีใครเคยทานหรือเปล่านะ
เป็นอาหารหายากของชาวอีสาน

พญาปลวกปิ้ง มือแรงหวานไปกลนพ้นได้ของดีมาพี่น้องเออดิ
พาพี่น้องมาเบิ่งของดีในผลปวกพี่น้อง แก่นคูรูนะครับเหลี่ยมๆอยู่กลางผลแบบนี้นี่คือเอิ้นว่าหางพญาปวกเด้อพี่น้องเด้อสิมีแม่พญาพ่อพญาบ่แม่นหมอลำซิ่งต่อก่อนนะพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
วกสูตรยอดโปรตีน

ก็จริง มันไม่ดูไม่ออกแต่ ใช่ไหม
แต่ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วคุณจะรู้ว่านี่คือ

เขาบอกว่าเป็นเมนูสุดแซ่บหาทานยากของคนอีสานนะคะ
มันหายากเพราะว่าคุณค่ะปลวกอะ
พญาปลวกมันก็ต้องอยู่ในรังใช่ไหม

แล้วคุณต้องแบบว่าเอามาล้างทำความสะอาด
ผ่ารังออกมาแล้วก็มาประกอบอาหาร
เอามาห่อใบตองเอามาย่างแบบนี้

เพราะเขาบอกว่าพวกแมลงหรือว่าพวกอะไรแบบนี้มันจะมีโปรตีนสูง
แล้วก็รสชาติมันจะมันเนื้อแน่น
เขาบอกว่าคล้ายกับพวกแบบคนที่ชอบทานแมลงทานดักแด้อะไร
จอม ปลวก เนี่ยใคร เห็นก็ มักจะ เออ เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่น นี่นั่น สามารถหากินบ่อยได้ นี่นะครับ เพราะว่าต้อง ใส่กำลังกล นะครับเนาะนี่ครับพี่ น้องเอ้ยเป็นจังหว
ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็กินเลยนะคะแต่มันก็เป็นอาหารพื้นบ้าน

แบบชาวอีสานเขาก็หานี่แหละหาอาหารกิน
คือเป็นแหล่งโปรตีนเหมือนคุณไปเจอแบบเก็บจับหนอนจับดักแด้

ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าใครเคยทานส่งมาบอกนะคะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณนัทวุฒิเก้าหนึ่งสี่สี่จ้า